ไปต่อที่จังหวัดสระบุรีครับมีเซลล์สาวคนหนึ่งอายุสามสิบกว่าปีหายไปสามปี
คุณผู้ชมหาไม่เจอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามหากันก็ไม่เจอ
สุดท้ายในครองชนรับประทานน้ำมันลดชาวบ้านเห็นล้อรถโผล่ขึ้นมา
งมไปดูเห็นศพคนตายครับนะสืบไปสืบมาก็เป็นเซลล์สาวคนนี้
หายไปสามปีสุดท้ายไปเจอจมอยู่ในคลอง
แล้วตำรวจเขาบอกว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม
เพราะแม่ของผู้ตายบอกว่าก่อนหายไปทะเลาะกับแฟนด้วยนะครับ
เช้าเมื่อวานเนี่ยชาวบ้านไปพบรถเก๋งคันหนึ่งโผล่มากลางคลองชนรับประทาน
ซึ่งชื่อว่าครองชายนาฏป่าศักดิ์หมู่หนึ่งตำบลหนองโป่งนะฮะอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีครับ
ตำรวจสพนโดนพร้อมกับกู้ภัยเข้าไปงมขึ้นมา
เอามาทั้งรถแบบนี้ทั้งคันนะฮะ
รากรถขึ้นมาจากครองตรวจสอบในรถ
ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
ห่อแบบนี้มันไม่ใช่การขับรถตกครองแน่
มันมีคนห่อแล้วก็เอาลงไปในคลองนะฮะ
รถเก่งคันนี้ทะเบียนสี่กไก่ทสันฐานหกสามสี่แปดกรุงเทพ
เจ้าของคือนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุสามสิบหกปี
ญาติประกาศตามหาเพราะว่าหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
สภาพรถเนี่ยกระจกด้านหน้าและด้านข้างแตก
มีตะไคร่น้ำจับอยู่ที่ตัวรถ

แล้วก็พบกระเป๋าสตางค์เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้ตาย

มีเอกสารการขายปุ๋ยบางส่วน
มีซิลิโคนที่ผู้ตายเขาทำหน้าอกนะมันก็ยังอยู่กับโครงกระดูก
แล้วก็มีกุญแจรถมีปืนหนึ่งกระบอก
ทุกอย่างก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ก่อนหน้านี้ญาติของผู้ตายเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คไว้เมื่อ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประก
ตามหานางสาวกลิ่นเกษรหายไปจากอำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรี นะตั้งแต่
ช่วงหายไปสามเดือนแต่ว่ายังคงไร้ร่องรอยนะครับสุดท้ายมีชาวบ้านไปเจอ
รถคันนี้โผล่มานะฮะหลังไปพบรถคันนี้ครับนางลั่นธมวงสิงแม่ของ
ผู้ตายเดินทางไปที่จังหวัดลบบุรีเดินทางมาจากจังหวัดลบบุรีนะฮะ
ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็บอกตำรวจว่า ผู้ตายเนี่ยคือนางสาวกลิ่นเกษรลูกสาว
อาชีพเป็นเซลล์ขายปุ๋ยนะฮะในอำเภอพระพุทธบาทแล้วก็มีกิจการขาย
สเต็กเปิดร้านให้เช่าชุดไทยด้วยที่ตลาดนะครับ พอมาดูที่เกิดเหตุ นะ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นลูกสาวของตัวเองแล้วก็เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำที่ผ่านมาลูกเคยบ่นมีปัญหาทะเลาะกับแฟนบ่อย
เหลือเกินเพราะความหึงหวงของแฟนนุ่มเนื่องจากว่าลูกสาวทำงานเป็นเซลล
ก็ต้องไปเจอกับลูกค้าเป็นผู้ชายบ่อยนะแต่ว่าชายคนนั้นน่ะ
ไม่เข้าใจนอกจากนี้เพื่อนกับญาติเคยฝันว่าลูกสาวจมน้ำ
แต่ไม่รู้ว่าจมที่ไหนก็เลยไม่ได้มีการออกตามหานะครับ
ก็บอกว่าจะมาขายของเหมือนเดิมอะค่ะค่ะจะมาขายของตอนเช้าจะมา
ช่วยแม่ขายของแล้วก็จะเลยไปชายนาฏจะไปหาตากับยายอะไรอย่าง
ก็ไม่มี ทีท่าว่าจะไปไหนก็มี เรื่องที่ว่าทะเลาะเบาะแว้ง
อะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน แฟนนี่คือเป็น คือเป็นกิ๊กเป็นอะไรกัน
อย่างเงี้ย เรื่องหึงห่วงอะค่ะก็มีเข้าฝันก็แบบ เหมือนเขาไม่ตายอะ
เหมือนแบบคือฝันเราก็ฝันเป็นแค่ฝันนะเนอะ ไม่ได้ไม่ไม่ฝันอะไรว่าอยู่ตรงไหน
แต่ก็ว่าเข้าทางญาติเขาบอกมีเข้าฝันว่ารถจมน้ำอะไรอย่างนี้
มีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนใช่เขาไม่บอกว่าเออตกน้ำอยู่ที่นั่นนะ
ที่นี่นะมีแต่ว่าคือลูกพี่ลูกน้องเขานะฝันว่ารถตกน้ำ
แล้วก็มีเพื่อนกันฝันมาตกน้ำเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหน
ก็ต้องคงโดนฆ่ามานะคะเอาศพมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครนะคะก็ถามอยู่นะ
เขาก็บอกว่าน้องไปแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวอะไรอย่างนี้
แล้วตลอดระยะเวลานี้เขาไม่ได้ตามหากับ ไม่ไม่ไม่ไม่ตามเขาเขาบอกเองว่าเขาไม่ตาม
ทำไมครับผม เขาหาว่าเขาก็พูดว่าเขาไม่ตามอะ
เราก็ไม่รู้เหตุผลเขาเหมือนกัน มาดูฝากฝั่งตำรวจบ้างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์วิเชียนสรรนะฮะเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสระบุรีก็บอกว่าจากหลักฐานที่พบในรถเนี่ย
ว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางมากกว่าเพราะว่ามีผ้าห่มมัดร่างของผู้ตายอยู่
นะฮะแล้วก็พยานบุคคลคือแม่เองก็ให้การว่าก่อนที่เสียชีวิตนั้นได้มีการคบหากับผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการผลิตปุ๋ยเหมือนกัน
สาเหตุการตายเนี่ยต้องรอการตรวจสอบโครงกระดูกก่อนแล้วก็หลักฐานในรถ
ฆาตกรที่เจอเนี่ยนะฮะคือหลักฐานมันถูกแช่น้ำไว้สามปี
รถมันเต็มไปด้วยโครนมันหายาก
ร่องรอยของการฆาตกรรมหรือว่าของฆาตกรมันอาจจะเลือนหายไป
แต่เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลงเหลืออยู่บ้าง
เชื่อมโยงไปถึงฆาตกรได้
แล้วก็การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าปืนที่พบในรถเป็นปืนของเล่น
พนักงานสอบสวนก็ต้องมีการสอบปากคำแม่ของผู้ตายเพิ่มเติม
ว่าตรงกันกับโครงกระดูกหรือไม่นะครับ
เชื่อว่าการที่รถโผล่ขึ้นมาผู้ตายน่าจะดนบันดาลให้เป็นอย่างนั้น
แล้วก็สักวันหนึ่งคงจะเจอคนที่เขาทำนะครับ